สุโกยเจแปนวันอาทิตย์นี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปเป็นนักรบที่ปราสาทมัตสึเอะ
จากนั้นฮิโรซังจะพาไปพบกับเรื่องราวของการทำดาบซามูไรที่มีอายุกว่า พันสี่ร้อย ปี
คุณผู้ชมที่ชอบในความคม ไม่ควรพลาดชมอย่างเด็ดขาด